คุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่นักเสี่ยงโชคเขารอคอย

แต่ว่าวันนี้วันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะเลื่อนไม่ได้
ที่สำคัญค่ะวันนี้เรามีสามราศีสุดปังจากหมอไก่พพาธินีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าแต่ละราศีเนี่ยไม่เข้าข่ายของดิฉันเลยแต่ว่าเข้าของคุณอยู่หนึ่งราศีนะ

เนื่องจากกระดุมพระเนี่ยทับลักษณะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบจัดเต็มนะคะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กันเนี่ยนั่นก็คือชาวราศีพิจิกนะคะ
สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบคอหอมปากหอมคอ
ถ้าสมมติว่าคุณลงทุนนิดหน่อยนะคะไม่ได้หวังลาบก้อนใหญ่เนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบสมใจค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันนั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะ
สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันนะคะ
ในช่วงนี้เรียกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ส่วนในเรื่องของเลขเสริมดวงนะคะเลขเด็ดในช่วงนี้นะคะ
ก็จะมีเลขสองนะคะเลขสี่เลขเจ็ดเลขห้าและเลขแปดนะคะ

ใช่บอกแล้วว่ามีนะคะ
เอาเป็นว่าแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทั้งสามราศีเลยละกัน
แต่เอาให้ชัวร์วันนี้เปิดหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีรอเอาไว้ราศีไหนปังเดี๋ยวได้รู้กันแน่
ใช่แต่จริงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจกับราศีที่เหลือด้วยนะคะ